นานจะเห็นข่าวแบบนี้นะครับ
มีการรื้อรูปปั้นพญานาค

แต่นี่เป็นการรื้อรูปปั้นหล่อพญานาคที่สร้างไว้บนราวสะพาน
คุณผู้ชมธรรมดาเราจะเห็นนะข่าวที่เป็นแบบ
โอ้โหสร้างรูปปั้นพญานาคไว้
แต่นี่รูปปั้นพญานาคสองตนถูกรื้อคุณ

มีคำถามว่าทำไมเดี๋ยวมีเหตุผลมาบอกนะครับ
เช้าวันนี้นะฮะในอำเภอพิมายนะครับ
ก็พันจ่าทวีพิมพ์อุบลลงนามให้กองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง
และกองช่างเทศบาลตำบลพิมายเนี่ยนะครับของนครราชศรีมาเนี่ย
ทำการรื้อรูปหล่อพญานาคที่สร้างไว้บนราวสะพานข้ามลำน้ำมูล
ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ความยาวของรูปปั้นพญานาคแต่ละตนนะคุณนะ
เมตรสร้างยาวนะรวมสองตัวสองจุดนะฮะ
จุดแรกอยู่ตรงบริเวณสะพานสนามแข่งเรือยาวตำบลในเมือง
จุดที่สองอยู่บริเวณสะพานท่าสงกราน
ตรงข้ามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะครับซึ่งถูกสร้างขึ้น
โดยชุดบริหารงานเทศบาลเดิมเมื่อหลายปีก่อน
จนปัจจุบันคุณคือยังสร้างไม่เสร็จแล้วหนึ่ง
จึงมีการประชุมระหว่างทีมบริหารงานเทศบาลตำบลพิมาย
ปัจจุบันนี้นะครับกับส่วนราชการหลายส่วน
ลงความเห็นว่า หนึ่ง สร้างไม่เสร็จหรือถอนออกดีไหม
สองก็คือเพราะบทบังภูมิทัศน์ความสวยงาม
ของสนามแข่งเรือยาวแทนที่จะสวย
กลายเป็นมาบดบังแล้วก็บดบังพิพิธภัณฑ์
สถานแห่งชาติพิมายด้วยนะครับ
โดยการก่อสร้างรูปหล่อพญานาคชุดนี้
ไม่มีข้อมูลว่าใช้เงินงบประมาณไปเท่าไหร่
อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด
แต่ทางผู้สร้างต้องการสร้างไว้เป็นสัญลักษณ์
เมืองพิมายโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี
ก็เป็นคำถามที่ชาวบ้านจะถามต่อแหละฮะ
งบหลวง งบนี้ภาษีเราเนอะ
ใช่ เออสร้างแล้วแล้วก็รื้อ